อีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับน้องเยาวชน
เรื่องของการตีกัน ศึกขาสั้นมีอีกแล้วนะคะ ครับ
นี่เป็นนักเรียนชั้นมห้ากับมหกค่ะ
ใช้มีดฟันกันหน้าโรงเรียนเลยนะคะ
อีกคนนึงได้รับบาดเจ็บสาหัส

เพราะว่านอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะ
อาสามูลนิธิป่อเต็กตึงไปช่วยเหลือน้องนักเรียนชาย
อยู่มห้านะคะอายุสิบเจ็ดนอนอยู่แบบนี้

กลางสนามกีฬาที่โรงเรียนที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
มีบาดแผลถูกมีดฟันที่เอวขวาหนึ่งแผล
หน้าอกหนึ่งแผลแขนขวาหนึ่งแผล

ปฐมพยาบาลกันก่อนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
ได้มีการพูดคุยกับนักเรียนชั้นมห้าผู้บาดเจ็บ
แล้วก็คุยกับเพื่อนของน้องที่บาดเจ็บด้วย
ก็เลยรู้มาว่าสาเหตุของเรื่องนี้ก็คือ
มีรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันนี่แหละ

เคยมีปัญหามาก่อนคำเมนต์กันมาก่อนทะเลาะกันมาก่อน
นักเรียนชั้นมหกคนนี้ก็ท้าทายรุ่นน้องมห้าบอกมาเคลียร์กันหน่อยหน้าโรงเรียน
พอนักเรียนชั้นมห้าออกไปหน้าโรงเรียนรุ่นพี่มหกวิ่งไปเอามีดซ่อนอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีวัยรุ่นอีกคนนึงมาไล่ฟันด้วยจนได้รับบาดเจ็บ
ตัวน้องนักเรียนชั้นมห้าได้รับบาดเจ็บก็วิ่งกลับเข้าไปในโรงเรียนนะคะ
ก็ยังถูกวิ่งไล่ตามมาเอามีดเนี่ยไล่ฟันเขาที่หลังจนน้องเขาล้มลง
พอล้มแล้วก็ยังไม่หยุดยังฟันเขาอีกอยู่หลายครั้งจนนอนจมกองเลือดอย่างที่เห็น
คือเขามาท้าผมหน้าโรงเรียน เขาฟันนะ ข้างหลังนี่มันแทงน้องเหรอ
คำถามนักข่าวได้อะค่ะ ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการก็ติดตามตัวนัก
เรียนรุ่นพี่ชั้นมหกที่ก่อเหตุนะคะเขาหลบไปอยู่
บ้านเพื่อนไม่ห่างจากโรงเรียนมากนักค่ะก็ยึดอาวุธได้
เป็นมีดหัวตัดยาวประมาณหนึ่งฟุต เนี่ยเป็นอาวุธที่ใช้ นี่ไงโอ้โห
ก่อเหตุแล้วคิดดูมีดยาวขนาดนี้ถูกฟันเข้าไป
เนี่ย เพื่อนของนักเรียนชั้นมหกที่ก่อเหตุเขาเล่า
ให้ฟังว่าพวกของเขาเนี่ยถูกกลุ่มผู้บาดเจ็บผู้จาประชด
ประชันล้อเลียนหาเรื่องมานาน จนทนไม่ไหว ก็เลยลงมือก่อเหตุ ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง อะไรก่อน คล้ายๆว่า แขวะ แขวะ แขวะแบบ คือผมแบบอยู่เฉยอะก็ คืออยู่เฉย เรียนตามปกติ ผม ผมอยู่เรียนเรียนกันเฉยๆ แต่พวกมันเนี่ยแบบเดินผ่านก็อย่างงู้นอย่างนี้แขวะอย่างงู้นอย่างนี้พูดอย่างงู้นอย่างนี้ครับกลุ่ม น้องกลุ่ม หมายถึงว่ากลุ่มน้องก็อยู่ เฉย ๆครับ อ๋อ
พวกผมก็ไม่ได้อะไรแล้วครับจนมหกมันยังไม่เลิกไงนะผมก็ สุดจะทนนะครับ
ตำรวจเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีเพื่อนของน้องนักเรียนชั้นมห้าที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะเขาเป็นกลุ่มเดียวกัน
เขาเอาขวดมาปลาใส่บ้านของเพื่อนคนที่ก่อเหตุครับ
ก็เลยโมโหตัดสินใจมาลงมือเนี่ยเอาดาบไล่ฟันเนี่ยค่ะ
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะก็เตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กับรุ่นพี่ชั้นมหกต่อไปอายุสิบแปดแล้ว

กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเสียอนาคตเลยนะ